หลังจากที่คอสชได้ผ่อนปลนให้บรรดานักการเมืองและผู้ที่เคยถูกขึ้นบัญชี
จากคอสชสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้นะครับ
ล่าสุดก็มีการผ่อนปลนสถานที่ที่เคยเชิญตัวบุคคลมาปรับทัศนคติ
จากเดิมต้องมาพูดคุยกันในค่ายทหาร
แต่ว่าจากนี้ไปนะครับจะใช้สารกลางจังหวัด
หรือว่าสถานีตำรวจเป็นสถานที่นัดพบแทนเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายมากขึ้น

นี่ไม่ใช่การปรับกลยุทธ์ แต่ว่าทำไปเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขครับ ผมก็คือต้องการว่าบ้าน
เมืองมันสงบผมก็ปล่อยไปเรื่อยๆเขาเองถ้าไม่สงบก็เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ก็ได้ไม่ยากเลย ผมก็ลองดูที่ให้ ผมบอกว่าทุกคนต้องเรียนรู้ร่วมกันว่ามันจะอยู่กันยังไงนี่ผมปล่อยให้เพราะต้องการให้สังคมได้มันรับผิดชอบร่วมกัน ว่าถ้าผมปล่อยอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ท่านต้องรับผิดชอบกับผมในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับบอกว่าคสชต้องการผ่อนคลายสถานการณ์ในทุกเรื่อง ซึ่งรัฐาธิปัตย์เอง

ไม่ใช่มีแรงกดดันจากต่างประเทศ

ส่วนการผ่อนคลายให้บุคคลที่ไม่มีคดี

จนทำให้กลุ่มนปชเตรียมจัดทริปเดินทาง
ไปนครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต

หากทำถูกต้องก็สามารถทำได้

ขณะที่นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการต่างประเทศระบุนะครับว่า

จะอนุญาตให้นักการเมืองออกนอกประเทศได้แล้ว
เพราะเชื่อว่านักการเมืองคงจะพูดเรื่องดีของประเทศ
และหากถูกองค์กรต่างประเทศเชิญไปพูด

และแม้ประเทศไทยจะมีรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
แต่มีบรรยากาศน่าอยู่กว่าหลายประเทศที่เป็นประชาธิปไตย

ผู้บัญชาการ ทหารบกในฐานะ เลขา คสช. สูบน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์นะครับที่
ยืนยันนะครับว่าจากนี้ไปเตรียมเชิญบุคคลหรือกลุ่มต่าง
หารือเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคม

ปัญหาผู้มีอิทธิพลปัญหาการจัดระเบียบสังคม
การบังคับใช้กฎหมายที่ได้ดำเนินการมาเป็นระยะ

และสร้างบรรยากาศของการพูดคุยให้ดีขึ้นครับ